ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่ต้องบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ
มีคุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วท่านอยู่ที่อุดรธานี ค่ะ
บอกกับลูกชายบอกว่าเออวันนี้แม่จะตายแล้วนะ
สุดท้ายลูกก็ป้อนข้าวป้อนน้ำ ค่ะ

เสียชีวิตเมื่อวานนี้ วันที่สิบเก้ากรกฎาคม
ลูกชายอายุหกสิบคุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปี
วันนี้เราไปพูดไปคุยมาด้วยนะครับ
ทางลูกชายก็ให้ข้อมูลต่างนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางมรสีคำสอนครับ

ก็เสียชีวิตอยู่บนโซฟาในบ้าน
ในซอยประชาสันติห้าชุมชนเก่าจานตำบลหมากแข้ง
ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
ก็เสียชีวิตจากการสำลักข้าวนะฮะเพราะว่ามีเศษอาหารติดอยู่ในช่องปากแล้วก็ลำคอด้วย
ลูกหลานก็ไม่ติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปที่วัด ธรรมเสนาพัฒนารามในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ลูกชายก็นำศพของคุณยายมรสีรับมาจากโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแล้ว
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
คือลูกชายเนี่ยชื่อว่านายสุรัตน์ธรรมรงเหล่าหพันธ์อายุหกสิบปีนะครับ
บอกว่าแม่เนี่ยเมื่อก่อนอยู่กับน้องสาวแล้วก็ญาติญาติที่กรุงเทพ
ทีนี้น้องสาวเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนนะก็เลยต้องพาแม่มาอยู่ด้วยนะครับ
ตลอดเวลาที่แม่มาอยู่ด้วยแม่ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
แม้จะอายุมากถึงเก้าสิบปีแล้วปีนี้เก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ
แต่ระยะหลังเนี่ยแม่ก็เริ่มจะเดินไม่ได้เคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้
ก็ต้องนอนติดเตียงก็มีภรรยาของเขาที่เป็นลูกสะพ้ายเนี่ยคอยดูแล
เพราะว่านายสุรัตน์ลูกชายเนี่ยเขาต้องไปทำงานต่างอำเภอ
อาทิตย์หนึ่งก็จะกลับบ้านก็เฉพาะวันอาทิตย์นะฮะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะ ภรรยาก็ป้อนข้าวเย็นให้กับแม่
วันนั้นเขาก็กลับบ้านเมื่อวานนี้นะแม่ก็นั่งอยู่ที่โซฟา
แล้วอยู่เนี่ยแม่เนี่ยบอกกับนายสุรัตน์ บอกลูกชาย
บอกว่าวันนี้แม่จะตายแล้วนะ นี่ฮะ นายสุรัตน์ยังบอกว่า
เขายังพูดกับแม่เลยว่าโอ๊ยแม่ไม่ตายหรอกพูดล้อเล่นกับแม่ไป
แม่จะตายได้ยังไงแม่ไม่ตายหรอกยังพูดยังกินข้าวกินน้ำปกติเลยเนี่ย
ซึ่งอาหารเย็นเมื่อวานที่แม่กินเนี่ยคือข้าวสวยแกงจืดแล้วก็หมูยอ
เป็นอาหารที่แม่ชอบทั้งนั้นแล้วเขาก็ไปหาน้ำมาให้แม่ดื่ม
พอแม่กินข้าวกินน้ำไปอยู่ดีแม่สำลักข้าวสำลักอาหาร
แล้วก็อาเจียนแล้วก็เสียชีวิต นี่ฮะ นายสุรัตน์ก็เลยเชื่อว่า
แม่อาจจะรอให้เจอเขาก่อนก็ได้เพราะเขากลับบ้านทุกวันอาทิตย์
ไปทำงานต่างอำเภอพอกลับมาวันนี้แม่กินข้าวกินน้ำ
กินอาหารที่ชอบแล้วบอกเขาว่าวันนี้แม่จะตายแล้วนะ

ลุกมาเรา รู้ไหมฉันจะตายแล้วนะไก่รู้ไหม ก็แม่ไม่ตายเรามากินน้ำ ติดคอก็กินน้ำ แกก็ลุกขึ้นมาก็นั่งกินน้ำ กินน้ำ นี่พักเดียว
แกก็อ้วกอ้วกเศษอาหารออกมา

อ่าเพราะแกอ่อนแรงมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับอ่อนแรงตอนนี้ผมก็ติดภารกิจหน้างานทำงาน
กลับมาเมื่อวานถึงตอนบ่ายผมก็ไปตัดผม
ก็ยังดีก็คุยแม่แกก็ผมไปตัดผมกลับมาแกกินข้าวเสร็จแล้วล่ะ
นั่นแหละเหมือนเอ๊ะแม่รอเราหรือเปล่าเนี่ย
ส่วนลูกสะพ้ายนะครับลูกสะพ้ายนี่ดูแลแม่มาปีสองปีนะฮะ
บอกว่าระยะหลังเนี่ยมันก็มีความผิดปกติแปลกเกิดขึ้นนะนะ
เพราะว่าแม่สามีเนี่ยชอบพูดคนเดียว
ลักษณะเหมือนกับพูดกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ก็คือพูดกับลูกสาวที่เป็นน้องสาวสามี
เมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยที่กรุงเทพแล้วเขาเสียชีวิตไปนะครับ
โดยเวลาคุยด้วยเนี่ยแม่จะมองไปที่ฝ้าเพดานข้างบนบ้าน
บันไดบ้านบ้างนะแล้วก็จะบ่นออกมาว่าประมาณว่า
ทำไมลูกสาวไม่คุยด้วยทำไมแม่พูดแล้วไม่พูดด้วย
ลูกสะพ้ายบอกว่าทีแรกก็กลัวแต่หลังเริ่มชิน
เพราะว่าแม่สามีเนี่ยคุณยายมารสีเนี่ยพูดแบบนี้บ่อยมากนะ
ทำให้ลูกสาวกับญาติญาติพี่น้องนะที่ เห็นเนี่ย
ก็เลยคิดว่าแม่อาจจะคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองมากกว่า
สื่อไปยังลูกยังญาติพี่น้องที่ก่อนหน้านี้เขาเคยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว แกก็ไม่ได้หลับนะคะแต่แกก็พูดว่า ครั้งล่าสุดเลยแกเรียกลูกสาวแกซึ่งเสียชีวิตแล้ว เรียกว่าน้องน้อย อ่า น้องน้อยน้องน้อย น้องน้อยอาบน้ำช้าจังเลยนะน้าอุ๊ดเขารอนานแล้วนะเราจะได้
กันเขาพูดแบบนี้พี่นี่ขนลุกเลยเขาจะพูดชื่อคนตายนะแล้วบ่อย
พี่ก็พี่ก็เหมือนกับว่าเขาคงเพ้อหรืออยู่ใต้จิตใต้สำนึก
หรืออะไรพี่น้องเขาอย่างนี้ค่ะ
ทางครอบครัวก็เสียใจแล้วครับที่คุณยายเสียชีวิต
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็ทำใจไว้แล้วเพราะว่าคุณยายก็อายุมากแล้วเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วก็ถือว่าก็จากไปแบบไม่ได้ทรมานอะไรมากนักนะครับ
คุณยายก็เหมือนกับอาจจะรู้ด้วยว่าตัวเองจะเสียชีวิตวันนี้
หรือไม่อย่างไรเนี่ยฮะคุณยายมรสีเนี่ยฮะ
ลูกชายบอกว่าแม่เสียชีวิตวันที่สิบเก้าก็คือเมื่อวานนี้
ด้วยวัยเก้าสิบเอ็ดปีนี่ฮะ ก็ ไม่น่าเชื่ออยู่เหมือนกันนะ
ในช่วงเวลานั้นแต่ว่าผู้ที่สูงอายุอายุเยอะอย่างนี้
ระบบการย่อยการกลืนพวกนี้ท่านก็จะลำบากจะมีปัญหาหน่อย
ต้องค่อยค่อยใช่คือมันมันจะช้าลงไปตามอายุที่มากขึ้นอะ
การทำงานร่างกายมันถดถอยลงใช่